พัทธลุงฮะชายวัยสี่สิบปี
จริงก็จอดรถกระบะอยู่ดีตรงไหลทาง
แต่ปรากฏว่าถูกรถที่คนขับเมาแล้วขับ

คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นะครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ไหม การไฟฟ้าบ้านหัวยาง ยี่สิบสองศูนย์สี่

สองแปด
นี่ครับคุณผู้ชมก็ต้องช่วยลงมาจากรถนะฮะ

สำหรับผู้ชายคนขับคนนี้แล้วก็เมาด้วยนะครับ
ตำรวจสพโคกชะงาย

ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งวีออสสีขาวสภาพหน้ารถทิ้มลงไปอยู่ในคูข้างทางแล้วนะครับ
ภายในตัวรถพบนายอภิชัยเสนจันทิวัฒน์ ขออภัยเสนจันทิชัย
เป็นผู้ขับขี่อยู่อายุหกสิบสี่ปีนะครับอยู่ในสภาพอาการมึนเมาอย่างหนักเลยฮะ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับส่วนใกล้กันเนี่ยพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซู
ทะเบียนบใบไม้ทอทงเก้าห้าเก้าเก้าพัทลุงซึ่งเป็นของชายวัยสี่สิบปีเนี่ยนะฮะ
อยู่ข้างทางดีแต่ปรากฏว่าถูกรถคันสีขาวชน
คุณผู้ชมฮะถ้าไปตรวจสอบภายในรถคันสีขาวที่ขับมาชน
ช่องเก็บของฝั่งคนนั่งคุณผู้ชมมีเหล้าอยู่หนึ่งขวด
นี่ฮะ เหล้าขวดนี้ แหละครับอยู่ในเก๊ะใช่ไหม นี่ค่ะโอ้ โห ค่ะ
อยู่ในเก๊ะเลยนะฮะนี่ก็เป็นหลักฐานอย่างดี
แต่ไม่แน่ใจว่าคนขับขับไปดื่มไปซดไปหรือเปล่า
ทีนี้สอบถามนายภูวนาศครับนายภูวนาศซึ่งเป็นเจ้าของรถกระบะ
ที่เขาจอดอยู่ไหลทางดีแล้วก็มีรถเก๋งมาชนท้ายนะ
เขาบอกเขาจอดรถแล้วก็เปิดให้สัญญาณไฟกระพริบไว้
ก่อนข้ามถนนไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
เมื่อกลับมาขึ้นรถกำลังจะสตาร์ทเครื่อง
พวงมาลัยจะหักออกมาอยู่แล้วนะฮะ
ปรากฏว่ามองกระจกหลังเห็นรถเก๋งขับมาด้วยความเร็ว
และสุดท้ายพุ่งชนท้ายรถแล้วก็ตกลงไปในคูข้างทางแบบนี้นะครับ
ทางญาติของนายภูวนาศทราบข่าวก็มาที่เกิดเหตุด้วยความตกใจแล้วฮะ
ลูกชายร้องไห้และกอดพ่อด้วยความเป็นห่วงเลยนะ
พ่อก็บอกโอ้ลูกใจดีเข้าไว้นะครับ
จอดรถอยู่ดีเขามาชนท้ายรถพ่อเองนะฮะ
ส่วนทางด้านคดีตำรวจสพโคกชะงาย
บันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน
และแน่นอนก็ต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ของคนขับรถเก๋งต่อไปด้วยนะครับ
เมาไม่ขับนะคะเพื่อที่จะได้ขับขี่ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย